คุณผู้ชมครับก่อนที่จะเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
เพื่อพัฒนาคุณภาพระบบการออกอากาศให้ดียิ่งขึ้นไทยรัฐทีวี
ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านร่วมกันตอบแบบสอบถามปัญหาในการรับชมไทยรัฐทีวีนะครับ
เพื่อลุ้นรับกระบอกน้ำอเนกประสงค์มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทฟรีจำนวน ยี่สิบ รางวัลนะครับ
โดยเข้าไปที่หน้ากิจกรรมหรือว่าตอบแบบสอบถามผ่านไลน์ไทยรัฐ
โดยเพิ่มไทยรัฐเป็นเพื่อนนะครับจากนั้นก็พิมพ์คำว่าตอบแบบสอบถาม
ซึ่งระบบจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ ท่านสามารถร่วมตอบแบบสอบถามได้
ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ และจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ส่วนไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่มีวัยรุ่นชายสามคนขี่จักรยานยนต์ฝ่าไฟแดง
แล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านกลางสี่แยก
ขณะที่พลเมืองดีกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บกันอยู่ผู้
ก่อเหตุฉวยจังหวะหลบหนีนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายถูกตามจับเอาไว้ได้
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพวัยรุ่นชายสามคนซ้อนรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดง
ชนกับรถจักรยานยนต์ที่ได้รับสัญญาณไฟเขียว
ตรงสี่แยกรินคำถนนห้วยแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้ทั้งสองฝ่ายกระเด็นไปคนละทิศละทาง
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เข้าช่วยเหลือพบว่า
ผู้บาดเจ็บเป็นวัยรุ่นชายสองคนนอนอยู่กลางถนน
ส่วนวัยรุ่นชายสามคนที่ขี่รถฝ่าไฟแดง

ค่อยพยุงรถจักรยานยนต์ของตนเองขึ้นมา

จากนั้นได้อาศัยช่วงจังหวะชุลมุน

สตาร์ทเครื่องแล้วขี่ย้อนสอนกลับไปทางเดิม

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างขี่รถจักรยานยนต์ตามไปติด
แต่พอมาถึงแยกแจ่งหัวรินทั้งสามคน

แล้วชนกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านจนเสียหลักล้ม
ทำให้พลเมืองดีที่ขี่รถตามมา

และรุมประชาธรรมด้วยความโกรธแค้น
พร้อมกับแจ้งตำรวจสพภูพิงราชนิเวศ

พันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นราวตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมา
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดง

ซึ่งได้รับบาดเจ็บพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน
ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาฐานขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและหลบหนี
โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลสวนดอกว่าให้ทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์กับผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุทั้งสองรายนะครับอุบัติเหตุเกิดจาก ผู้ขับขี่รถสามคนนี้ขับขี่รถด้วยความประมาทนะครับและเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายแก่
กายนะครับแล้วก็หลบหนีนะครับในคดีเหตุเกิดครั้งแรกคดีที่สองก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ

ในส่วนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเราได้ดำเนินการตามระเบียบ
ในการสอบสวนนะครับ

ก็จะนัดพร้อมกับคู่กรณีมาสอบสวน
หากพบว่าเข้าข่ายความผิดใด
ก็จะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกัน
บนถนนสุขลทวิทย์อำเภอกระทุ่มแบน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหกคน
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับสวนสุขภาพของเทศบาลเมืองกระทุ่มแบน
ภายในรถพบนางวันนากลิ่นประสานอายุ หกสิบเอ็ด ปี
เสียชีวิตติดอยู่เบาะที่นั่งข้างคนขับ
โดยมีรถกระบะสี่ประตูชนท้ายอยู่ในสภาพด้านหน้ารถ

ด้านขวาของรถมีร่องรอยถูกชน
ตำรวจสอบสวนนายบุญเลิศธุตกิจอายุ ยี่สิบสี่ ปี

กำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านแพ้ว

พุ่งมาชนอย่างจังจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ปิดท้ายด้วยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้
หลังครอบครัวหนึ่งกลับจากขายลอตเตอรี่ที่กรุงเทพ
และกำลังขับรถกระบะกลับบ้านที่จังหวัดเลย

ทำให้รถเสียหลักชนกับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อบรรทุกน้ำมัน
ช่วงโค้งโรงปูนถนนชายภูมิศรีคิ้ว
บ้านกุฎละลมตะบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

ซึ่งจุดเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตอยู่บ่อยครั้ง
จนชาวบ้านขนานนามว่าเป็นโค้งร้อยศพ
หลังเกิดเหตุญาติรับศพผู้เสียชีวิตทั้งหมด
ซึ่งมีอายุ สามสิบหกถึงหกสิบเอ็ด ปี

บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
โดยสี่ศพตั้งบำเพ็ญกุศลเรียงกันภายในสาราวัดสว่างโนนตูม

ครอบครัวได้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลอีกหมู่บ้าน
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นายหนูเรียนพลซาอายุห้าสิบเจ็ดปีน้องชายของผู้เสียชีวิตเล่าว่า

ทำให้ต้องสูญเสียพี่สาวพี่ชายพี่เขยและหลานชาย

ซึ่งทั้งหมดทำอาชีพขายลอตเตอรี่มานานกว่าสิบปีแล้ว
คาดว่าสาเหตุเกิดจากฝนตกถนนลื่น
และขับรถมาด้วยความเร็ว ไปขายลอตเตอรี่มาครับแต่เหตุการณ์ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ครับ แบบว่า
มัน แบบว่าเขาก็ว่ามันวิ่งเร็วไง ผมก็เลยไม่รู้เท่าไหร่ นายหนูเรียนยังระบุว่า

ขึ้นอยู่กับครอบครัวที่จะตัดสินใจ

กับความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงที่เกิดขึ้น